สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคน
คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว

กับการถ่ายทอดสดการออกสลาก
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาล

หรือว่าใครพลาดหวังไปไม่เป็นไร

ให้มันผ่านไปงวดหน้าว่ากันใหม่แล้วกัน
ไลน์ก็ส่งกันมาได้นี่เป็นรายการสดนะ

ส่วนในวันนี้เรื่องราวข่าวสารติดตามกันหน่อยโอ้โหบอกเป็นเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยเหรอ
ดราม่าอีกแล้วคือเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยอยากจะเล่าเลยนะแต่มันก็สะท้อนสังคมได้หลายแง่มุมนะคุณผู้ชม
ไปดูโพสต์นี้นะคะโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่น้องสาว ของผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขา โพสต์ว่าสามีของพี่สาวเขาเนี่ยมาบุกบ้านแล้วก็ทำลายข้าวของเสียหายเนี่ยค่ะบอกว่าตบตีลูกเมียทำร้ายข้าวของคือคบมาสิบห้าปีแพ้เมียใหม่อะ อืม อืม
คบกันแค่สามเดือนนะคุณผู้ชมเรื่องขนาดนี้นะคะหลายคนคงอยากรู้ว่าเสียหายขนาดไหนไปดูกันค่ะ
นี่นะคะผลงานอันดีเด่นของพ่อของลูกนะคะ
ชาร์จ บอกถ้าอยากได้ให้มึงมาเอาเอง

คุณชนะเห็นแล้วว่าไง ใช่ค่ะ พังเละเทะเลยครับ เนี่ยฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยต้องไปถามผู้เสียหายนะครับ
เป็นนามสมมุติแล้วกันคุณพิมภรรยาแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น
อดีตภรรยานะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาหย่ากับชายที่ก่อเหตุไปแล้ว
เธอบอกว่าเธอเพิ่งหย่ากับสามีเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ไม่กี่วัน โอ้โหไม่กี่วันเองอะหลังจากแต่งงานกัน
ก็สิบห้าปีนะ มีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกสาว มีลูกด้วยกันสองคนนะคะ
กำลังน่ารักเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่เธอบอกแบบนี้ว่า
พอปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเธอจับได้ว่าสามีมีภรรยาอีกคน
พูดง่ายมีเมียน้อยเป็นแม่ค้าออนไลน์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เพิ่งคบกันได้สามเดือนคุณพิมเนี่ยเธอบอกว่าเธอให้โอกาสสามีมาหนึ่งเดือนนะ
ขอให้เลิกลากันแต่สามีบอกว่าเลิกไม่ได้และจะขอให้ผู้หญิงเนี่ย
มาอยู่ในบ้านด้วยเนี่ยมีแชทมีไลน์คุยกันด้วยอะเออ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่ท้ายที่สุดใครจะไปรับได้ผู้หญิงที่เป็นแม่คนและเป็นเมียหลวงที่ว่าเนี่ย
บอกไม่เอาอะไม่ไหวนะแบบนี้คือตลอดเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ย
เธอก็พยายามอ้อนวอนคุยกับสามีว่าให้เลิกเถอะนะเหมือนพยายามให้มีสติอะ
แล้วให้กลับมาอยู่กันตามภาษาพ่อแม่ลูกสี่คนสามีไม่ยอมคุณชนะครับ
แล้วประชดด้วยการไม่ไปทำงานซ้ำร้ายกว่านั้นคือด่าทอตัวเธอกับลูกอีก
บอกโอ้โหรั้งเขาไว้ไม่ได้หรอกแบบนี้ จนกระทั่งเรื่องราวมาถึงเดือนกรกฎาคมนะคะคุณชนะ
คือสามีเริ่มเครียดเพราะว่าติดต่อฝ่ายหญิงไม่ได้เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งครับ
ปลาโทรศัพท์มือถือพังไปกี่เครื่องรู้ไหม โอ้โหเจ็ดเครื่องแล้วอะ เจ็ดเครื่อง
อืมแล้วหลังจากนั้นนะฮะสามีก็ยังมีการมาตบตี
มาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวแล้วก็คว่างสิ่งของใส่เธอกับลูกจนบาดเจ็บคุณดูเนี่ย
สิ่งต่างต่างที่สร้างกันมามันพังไปหมดเลยเธอบอกว่าเธอรักมากกับถ้วยรางวัลของลูก
เพราะว่ากว่าจะได้รางวัลมาแต่ละถ้วยไม่ใช่ง่าย ถูกค่ะแล้วเนี่ยของลงของเล่นอะไร
ลูกพังหมดเธอบอกไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องไปแจ้งความที่สภบางใหญ่ค่ะ
เอาเอางี้ละกันผมว่าไปลองฟังเสียงเธอกันเลยดีกว่านะครับพูดถึงความรู้สึกแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เขาบอกกับพี่แบบนี้ซึ่งเขาขอว่าให้บินลดทฤษฐีลงเพื่อที่จะคำแล้วก็คอให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้าน
และมันจองไม่ได้แต่เขาไปจองมาได้ อ่าเขาก็เลิกวันนั้นให้พี่เขาจะไม่ให้พี่เลิก ไม่อยากจะเลิกอยากจะเก็บไว้ทั้งสอง
คุณจะทำยังไงแต่เขาจะต้องการให้ได้ทำไมทำได้ขนาดนี้กับลูก
คุณยังคุณยังทำ อะเนี่ยห่วงสุดท้ายอะที่เธอพูดถึงถ้วยรางวัล
คำพูดและการกระทำที่มันทำร้ายจิตใจลูกอะค่ะ
ทั้งทำเข้าของห้องลูกนะ เพื่ออะไรรู้ไหมจะไปทำห้องให้ภรรยาใหม่อะ
มูลค่าความเสียหายนี่กว่าสามแสนบาทนะคะ
หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณพิมบอกว่ายังไงก็ตามขอแยกทางกันเด็ดขาดนะ
โดยจะลื้อของที่ใช้ได้ออกไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บกวาด
แล้วคืนบ้านหลังนี้ให้ธนาคารไปเดี๋ยวไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปหาบ้านใหม่แล้วกัน
อยู่กันตามภาษาแม่ลูกก็ได้ อันนี้มัน ถ้าเป็นอย่าง นั้นก็อวยพรนะให้ให้ไปเจอสิ่งที่ดีๆแล้วกันนะ
มันมันสะเทือนใจนะคุณนะอยู่กันมาสิบห้าปีมีลูกด้วยกันโตขนาดนั้นแล้ว
แล้วมาเจอกันสามเดือนแล้วมีอาการหลงขนาดนี้
ต้องพิจารณานะคะว่าเกิดอะไรขึ้น นะเราก็อยากให้ทุกครอบครัวรักกันนะคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า
ไปที่จังหวัดพยาวนะครับไปดูเด็กหญิงวัยเพียงแค่เก้าขวบ
เธอมีความสามารถยังไงสามารถกล่อมให้ไก่เนี่ยหลับได้ครับ
วู้ หลับสนิท ปลุกไก่ตื่น
นี่มันมายากลแล้ว โอ้ยโอ้โหกล่อมให้ไก่หลับเฉย
แถมปลุกได้ด้วยอะ ปลุกดีดนิ้วเดียวตื่นเลย
อะไรจะขนาดนั้นนี่ดูเธอรักไก่ตัวนี้มากเลยนะ
เดี๋ยวจะเล่าถึงที่มาที่ไปนะครับที่นี่ครับคือที่ตำบลบ้าน
ท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
เด็กหญิงที่เห็นเธอมีชื่อว่าเด็กหญิงจุธามาศพวกเจริญนะครับ
เรียกสั้นชื่อเล่นนะน้องขวัญข้าวอายุเก้าปีครับ
ความสามารถพิเศษคือสามารถพูดและใช้มือลูบตามตัวลำตัวของไก่ตัวนี้
แล้วมันฟังมันเชื่อฟังคำพูดเธอเรียกได้ว่าเชื่องมาก กล่อมให้หลับก็หลับ
แล้วเนี่ยหลับเหมือนแมวเหมือนหมาเลยอะค่ะ
เออบอกให้ตื่นก็ตื่นบอกให้ตามมาก็ตาม
เรียกว่าอย่าบอกยังไงก็ได้อย่างนั้น นะคะ
คุณแม่ของน้องขวัญข้าวค่ะคือคุณแม่กุลภายาเรือนวงนะคะ
บอกว่าน้องขวัญข้าวอยู่บ้านไม่มีเพื่อนเล่น
แม่ก็เลยเอาไก่มาให้เลี้ยงตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนเล่น
เลยกลายเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์คุณแม่ว่ายังไงคะ
กองกับอย่างในบ้านเนี่ยแต่บัดเดียวนี้มันโตแล้วแม่ก็เลยให้นอนข้างนอก แต่เปิ่นเป็นคนฮักฮักไก่มาตั้งแต่น้อยค่ะเจ้าน้องเปิ่นก็จะกล่อมไก่ให้นอนอย่างอย่างสมมติจะอี้นะก็ไปเข้าลองนี้กล่อมไก่ให้นอนนะลูก ให้รับ เออรับ
นี่คุณดูสิตอนที่กำลังสัมภาษณ์เมื่อสักครู่แล้วน้องแกโชว์กล่อมให้ดูเลยอะ

โอ้โหคอพับคออ่อน อะไรจะง่ายขนาดนั้น
ดูสิคะคุณนี่แทบจะไม่ใช่ไก่แล้วเห็นสภาพนี้ค่ะ ดูขี้เศร้าจังเลย
ไม่นิ่งนะ ไปวิ่งจับมันวิ่งตะเลิดเปิดเปิงนะ นั่นมาอยู่ในสภาพแบบนี้แสดงว่าเชื่องมากจริง โอ้ถ้าเป็น เออจริง
ความสามารถพิเศษของน้องก็ชื่นชมไปโชว์งานวัดได้เลย
คุณชนะค่ะคนเราต้องดูแลสุขภาพทานอาหารดีมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ระวังไขมันในหลอดเลือดสูงหรือว่าคอเลสเตอรอลสูง ต้องระวังเรื่องอะไร โอ้แบบ
ต้องงดงดของมันเลย เออของมันของทอดของหวาน อะไรอย่างนั้นอะ
เป็นเรื่องพื้นฐานที่เรารู้กันดีแต่คุณพี่คนนี้เขาแนะนำว่าต้องงดเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เฮียเฮีย หืมว่าไง เขาบอกว่าเฮียไม่ได้มีอะไรกับเมียนานแล้วเหรอ?
อืม ใช่เลย ทำไมอะ ก็ที่ไปตรวจโรคมา หมอเขาบอกว่าคุณโคเลสเตอรอลในเลือดสูงนะ
ให้งดของมันมันให้งดของมันมันไว้ อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
แล้วคิดว่าเรื่องนั้นมันมั่นคิดว่าเรื่องนั้นมันมั่นปะล่ะ
คิดว่าเรื่องนั้นมันมันบ่ล่ะ
คุณชนะผลตรวจคอเลสเตอรอลคุณล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ มันก็ขึ้นสูงอยู่นะ
คุณต้องงดของมันมันแล้วล่ะค่ะ เอองดงดมาได้งดมาได้
เอ้าคุณคะเดี๋ยวไขมันมันเยอะหลอดเลือดแตกทำไง
ผมชอบกินของทอด ของทอดของมันของหวาน
โอ้ยขาดมาได้ ใจจะขาด คืออย่างนี้ ชอบหมดเลย โอ้โห
เวลาไปหาหมอหมอเขาจะสั่งให้งดนู่นงดนี่เวลาเราไม่สบายถูกไหมล่ะ
ก็เคยมีอยู่เหมือนกันทำไม
เจอกับหมอหมอบอกว่าต้องงดแป้ง งดแป้งห้ามกินข้าวแป้งเผือกมัน
ทีนี้ล่ะผมอาบน้ำผมไม่เคยทาแป้งเลยเฮ้ยเฮ้ย
อกจากนี้หมอเขาบอกอีกนะว่าถ้าสุขภาพไม่ดีงดเหล้า
เอองดเหล้าแล้วยังไงคุณไม่ต้องกินเลยเครื่องดื่มแอลกอฮอล
เฮ้ยผมก็ไม่เคยคุยกับใครไม่เคยเล่าอะไรใครฟังอีกเลยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงจัดไปสองตับยังไม่ฮาอีกเหรอ?
กันติดเลยคุณเล่นเองอะไรเองเลย
สองแล้วนะนี่จัดไปสองแล้วนะ มีห้ามอะไรอีกไหมคะ
พอก่อนเอาแค่นี้ก่อนเพราะเวลาเราน้อยเราไปติดตามเรื่องอื่นกันบ้าง
เยี่ยมไปเลยค่ะคุณชนะ ปรึกษาต้องปรึกษาให้ถูก
มีปัญหาเรื่องของครอบครัวต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้องแล้ว อย่างเช่นคลิปคลิปนี้ไปลองปรึกษาเลยฮะ

สวัสดีครับ รับปรึกษาครอบครัวใช่ไหมครับ รับปรึกษาปัญหาชีวิต
ครับผมเอ่อพ่อพ่อผมมีปัญหานิดนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวจะให้พ่อผมเขาปรึกษาหน่อยนะครับ ยินดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ ทุกวันนี้ผมเหนื่อยเหลือเกินครับ
ผมมากลับมาบ้านทีไรเมียผมต้องใช้ผมนะ
ล้างจานซักผ้าหุงข้าวล้างห้องน้ำ
ส่วนเมียผมก็ได้แต่ชี้นิ้วอย่างเดียวเลยอะ
ผมทนอย่างนี้มาประมาณสามสิบปีแล้วอะ
ผมไปขายของได้เงินมาเกือบสามหมื่น
เขาให้ผมใช้วันละหกสิบบาท

ผมอยากจะปรึกษาว่า
ที่มันถนอมมือแล้วก็ไม่กัดมือ
เปลืองตังค์จริงๆ ไม่น่าโทรเลย
เราก็นึกว่าปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัว
เห็นดึงท่าดราม่า

ด้วย โอ้เศร้าเลยนะลูกก็เป็นห่วงไงก็เลยโทรหาแล้วจะเป็นจิตแพทย์หรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นโอ้โห
มันไม่มีหรอกครับไอ้ผงซักฟอกถนอมมือ
เอางี้ละกันหาครีมครีมบำรุงมือเอาดีนะ แต่มีตังค์หกสิบบาทนะคุณชนะ
จะไปหาตังค์ที่ไหนมาซื้อครีมเพิ่มอีกผงซักฟอกนี้ยังไม่พอเลย
ฟังแล้วมันดราม่าเนอะ ปัญหาสังคมปัญหาชีวิตจริง
ค่ะแต่เขาก็อยู่กันมานานจนลูกเติบโตแบบนี้จำได้บ้านนี้มีแต่ความสุข
มีแต่คลิปสนุกให้เราดูกันนะเอาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ว่าได้อืมนะคือคุณป้าคนนึงเนี่ยค่ะเขาไปค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อน
แล้วเพื่อนไม่มีเงินจ่ายแล้วยังไงเจ้าหนี้ก็ต้องมาทวงที่ป้าคนที่รับคำให้ใช่ไหมคะ
ป้าเกิดเครียดคลุ้มคั่งก็เลยไปจับเด็กเป็นตัวประกันค่ะ
เนี่ยคุณป้าถือมีดยาวแล้วมืออีกข้างนึงก็จับแขนเด็กอายุ
คุณป้าสุทัศน์นะคะคุณป้าสุทัศน์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
บอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณป้าจันเพ็ญ เหตุการณ์เนี้ยบอกว่าเกิดขึ้นที่บ้านหินล
ทางทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากป้าสุทัศน์และป้าจันเพลเลยค่ะ
นี่ดูเด็กก่อนเด็กเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
แต่ก็ได้รับบาดเจ็บคือเนี่ยเห็นไหมที่นิ้วน่ะนิ้วโป้งอะ
โป้งด้านซ้ายมีรอยบาดแผลถูกมีดบาดลักษณะแบบนั้นนะครับ
ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกับป้าทัศน์ป้าทัศน์เป็นใคร
ป้าทัศน์คือคนที่จับเด็กไปในคลิปนั่นแหละ
แกบอกว่าแกเป็นเพื่อนกับนางจันเพ็ญยายของเด็กเจ็ดขวบ
เด็กเจ็ดขวบของที่ที่แกจับเด็กคนนั้นมานั่นแหละ

ทัศน์บอกว่าแกอุตส่าห์ช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้
แต่นางจันเพลเพื่อนแกน่ะไม่ยอมจ่ายหนี้
เธอเลยต้องจ่ายหนี้ให้
วันละ สามพัน บาทจ่ายจนทนไม่ไหวแล้วอะ

โอ้ยมันจะ
ฉันค้ำรายวันให้

มันน่าจะประมาณสี่หมื่นนู่นน่ะ

ว่า ก็ป้าค้ำให้เขาป้าต้องรับผิดชอบสิ

ยายเพ็ญเองก็ออกมารับผิดชอบนะว่า
ตัวเองนี่แหละเป็นคนที่ก่อเหตุนี้มา

พอไม่ได้เงินก็ไม่กล้าสู้หน้า

ป้าทัศน์ก็เลยต้องมารับผิดชอบจ่ายหนี้นี้แทนนะ
แต่ป้าจันเพลก็บอกโอ้โหไม่คิดเหมือนกันว่าจะถึงขั้นว่าจับหลานเป็นตัวประกัน
แต่เรื่องนี้เขาบอกเป็นญาติกันก็น่าจะเคลียร์กันได้
แต่เรื่องนี้เรื่องสินนี่มันเป็นเรื่องพูดกันยาก
คนเป็นญาติพี่น้องถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนี่ก็แตกกันได้นะ
จริงครับแล้วอันนี้สำคัญมากนะครับเรื่องของการที่จะไปเซ็นค้ำให้ใคร

ถูกค่ะเพราะว่าคือเราต้องรับผิดชอบเลยถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะ
คนที่เป็นเพื่อนเราไม่สามารถจ่ายได้
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะ
ช่วงหน้าให้ดูคลิปในตำนาน
นี่นัวเนียนัวเนียอย่างนี้
มีหักมุมช่วงท้ายมันเป็นยังไง
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปดังในตำนาน
โอ้โหคลิปนี้เห็นแล้วมันสะเทือนใจมากค่ะ
จริงโอ้โหรักที่ดีควรมีแค่รักเดียว

เอ้ามีสองคนสองตัวก็ได้
ทำไมถึงพูดสองตัวไปดูสองตัวหรือสามตัวนี่ครับอุ้ย
เฮ้ยตายแน่ไอ้หวังตายแน่ตายแน่
ไอ้หวัง โอ้ไอ้ตัวดำนี่แหละนะ
ตายตายกำลังนัวเนียดู
ดูเอ๊ะทำไมเธอหนีไปไหน

ต่อหน้าต่อตาคาหนังคา
จับได้แบบนี้แล้วไปไหนไม่รอดแล้วล่ะค่ะ

วันนี้ลากันไปด้วยภาพช้างน้องมิ่งมงคลค่ะ

หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ